มีลุงคนนึงถูกพี่ชายของเมียเนี่ย
เอาฉมวกแทงหัวตาจนเจ็บสาหัสนะคะ
เขาบอกว่าปมเหตุน่าจะมาจากวันออกพรรษา
งงไหมคะวันออกพรรษาแทนที่จะทำอะไรดี

นี่นะคะนางผุศดีกำลังคุยกับนายสุรชัย

นายสุรชัยนี่อายุสี่สิบแปดปีนะคะบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าถูกพี่ของพี่เมียเนี่ยทำร้ายร่างกายด้วยการเอาเสียมตีเข้าที่จมูกแล้วก็ไทยทอย
แล้วก็เอาฉมวกแทงเข้าที่หัวจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ญาตินี่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
นายสุรชัยเนี่ยตอนนี้มีแผลถูกฉมวกแทงเข้าที่หัวจมูกหักแล้วก็ตาได้รับบาดเจ็บทั้งสองข้างมีเลือดคั่งในสมองด้วยค่ะ
ล่าสุด ญาติแจ้งมาว่านายสุรชัยเสียชีวิตแล้ววันนี้สี่โมงครึ่งนะคะช่วงเย็น
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ซึ่งนายสุรชัยเองเนี่ยเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขามีการเหมือนกับทำบัตรเรื่องของบริจาคอวัยวะไว้อะค่ะ

เราส่งคุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาคนตายหน่อยนะคะว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
ออกพรรษาแล้วทำไมถึงมาทำร้ายร่างกายกันถึงตายขนาดนี้
ภรรยาผู้ตายก็เล่าบอกว่าเมื่อวานที่บ้านจัดพิธีไหว้พระ
เนื่องในวันออกพรรษา แล้วสามีก็จุดประทัดเสียงดัง
ได้ยินเสียงลูกสะพ้ายตะโกนบอกทำไมมาโยนประทัดใกล้กับกับข้าวเรา
ปลาที่เตรียมจะทอดนี่มันสกปรกหมดเลย สามีเธอเลยตอบกลับไปว่าเออเดี๋ยวเอาปลาไปล้างให้
จากนั้นไม่นานค่ะ ลูกชายของเธออะ
ก็บอกกับคนตายว่าเดี๋ยวจะเอาประทัดไปจุดและโยนออกไปหน้าบ้าน
พี่ชายเธอที่อยู่บ้านติดกันก็ตะโกนด่าหลานออกมาเลยบอกโอ้โห
ด่าด้วยคำหยาบคายนะ ด่าด้วยคำหยาบคายเลย แล้วลูก
พี่ชายก็ถือมีดอิโต้เดินเข้ามาที่บ้านพร้อมกับเพื่อน สามีเธอก็ถือเออขออภัย พี่ชายเธออะก็ถือเสียมกับฉมวกตามหลังมาด้วย
เห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจเพราะว่าคนที่ถือประทัดอยู่ในมือคือลูกชาย
ก็รีบวิ่งไปดึงลูกชายเข้าไปในบ้านกลัวสองฝ่ายจะปะทะกัน
หันหลังมาอีกทีเอ้า หลานก็คือลูกพี่ชายเธอ ไปล็อกตัวสามีเธอ
แล้วพี่ชายเธอก็เอาเสียมตีเข้าที่จมูกตีเข้าที่หัวตีเข้าที่ท้อยทอย
เอาฉมวกแทงเข้าที่หัวแล้วก็ตาของสามีเธอจนล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้น
แล้วสองคนนั้นก็เดินกลับบ้านไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
กับลูกชายก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์พาสามีไปโรงพยาบาลนะคะ
แต่ระหว่างทางเนี่ยก็มีพลเมืองดีช่วยพาส่งโรงพยาบาลพนมไพร
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
เธอบอกว่าถึงเป็นพี่ชายเธอก็ไม่ยอมนะชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต
เจอคือเสาหลักของบ้านทำไงได้เสาหลักของบ้านน้องลูกจะอยู่ยังไง ขยับขยับไป เสาหลักของ
ด้านลูกสาวคนตายนะคะก็บอกว่า
คนก่อเหตุก็คือนายองค์อาจเนี่ยเป็นคนพิการแขนข้างซ้ายลีบ
เมื่อสิบปีก่อนก่อนที่ยายจะเสียชีวิต

ยายก็อยากจะแบ่งให้ลูกห้าคนเท่ากันแต่คนก่อเหตุเป็นลูกชายคนโตเนี่ยไม่อยากแบ่ง

คนก่อเหตุก็มักจะหาเรื่องญาติพี่น้องแบบนี้เป็นประจำเลย
ถึงขั้นใช้มีดปาดคอย่าจนเจ็บก็เคยมาแล้ว
แถมยังเคยเอากันไกลแทงพ่อเธอด้วย
ก็เคยแจ้งความไปรอบนึงแล้วแต่ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมา

คนก่อเหตุเป็นญาติกันแล้วก็เป็นผู้พิการ
แล้วเป็นยังไงอะทีนี้ตำรวจปล่อยตัวออกมาแล้วเขาก็มาฆ่าเนี่ย

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ

ก็จะมีบ้านที่เป็นลักษณะใต้ถุนสูง
ซึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ใกล้กันเลยค่ะ
จุดเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกแทงเนี่ยอยู่ตรงทางเดินที่เชื่อมระหว่างสองบ้านพอดี
คุยกับลูกชายคนตายนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่า
เขากับเมียเนี่ยกำลังทอดปลาอยู่ที่ครัวหน้าบ้าน
ก็เห็นพ่อจุดประทัดและโยนมาใกล้ครัว

เขาก็เลยบอกว่าเอ้าพ่ออย่ามาจุดใกล้กับปลาสิเดี๋ยวปลามันเลอะ
พ่อบอกเออเดี๋ยวพ่อเอาปลาไปล้างให้

ตัวเขาเองก็เลยมาจุดประทัดแล้วโยนไปข้างห้องน้ำแทน

ลุงอะตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเลย
เขาก็บอกทำไมอะลุงทำไมจุดประทัดไม่ได้อะ

แล้วลุงก็เอาเสียมฟาดเข้าไปที่พ่อเรียบร้อย
แถมยังเอาฉมวกแทงตาแทงหัวพ่อด้วย

พอตะโกนด่าเสร็จตอนนั้นเราเรามีอารมณ์ยังไง

เขาเอามาไม้ด้ามเสียมมาฟาดเลย
แล้วแม่ผมก็เลยดึงผมออกมา
พ่อผมก็เลยจะจะเข้าไปช่วยลูกอะครับ

ก็โดนเข้าไปก็โดนฉมวกแทงเลย

จน สมองเนี่ย

เสียมด้ามไม้ตกอยู่ใต้ถุนบ้าน

ก็คาดว่าน่าจะเป็นเสียมเล่มที่ใช้เกาะเหตุนี่แหละ
นายสมชายลูกชายของคนตายก็พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุด

โยนทิ้งที่เป็นบึงน้ำอยู่หลังบ้าน
ต้นไม้ก็ขึ้นรกทึบแบบนี้เลย
ทีมข่าวเราก็ไปไล่หาภาพวงจรปิดมา

ปรากฏว่าบันทึกเสียงเอาไว้ได้นะคะ

จุดประทัดสองนัดตอนหกโมงสิบสามนาที
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกสะพ้าย

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ผ่านไปค่ะ

ก็ได้ยินว่าตัวเขาเองก็เคยถูกพี่ชาย

จนเจ็บไปเมื่อปีที่แล้วเหมือนกัน
เขาบอกว่าเรื่องนี้เขาไม่เข้าข้างพี่เขานะ

คนก่อเหตุถูกตำรวจจับแล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพพนมไพรแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุ